ในการออกคารวาลทงฟ้ารวมใจไทยลดค่าครองชีพประชาชน
โดยในปีนี้ก็ได้ตั้งเป้าเอาไว้นะครับว่าจะให้ลดค่าครองชีพได้กว่า สี่ถึงห้าร้อย ล้านบาท
ในการออกคาราวานกว่า หนึ่งพัน ครั้ง ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณมาซิรีกล่อมแก้วครับ
สามสิบห้าบาทนะคะคุณป้า นี่มาแล้ว
ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของคาราวานธงฟ้าราคาประหยัดของกระทรวงพาณิชย์ในปีนี้นะคะ
โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตลอดทั้งปีนี้ค่ะ
ซึ่งนอกจากจะเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารให้กับประชาชนแล้วนะคะ
ยังจะเป็นการส่งต่อความอร่อยไปทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ
บาท เพื่อต้องการเป็นส่วนหนึ่งในการลดค่าครองชีพให้กับประชาชน โดยปกติหากต้องไปจำหน่ายใน

คำนึงถึงความสะอาดและถูกสุขลักษณะตามคอนเซปต์ของหนูนิดประชารัฐ
เร็วนี้กรมการค้าภายในเตรียมออกแคมเปญให้สถาบันการเงิน
ปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ประกอบการหนูนิประชารัฐ
ที่ต้องการลงทุนในฟู้ดทรัคและร้านค้าหนูนิด
ปัจจุบันอยู่ระหว่างการประสานกับธนาคารออมสินเพื่อขอสินเชื่อในราคาพิเศษค่ะ
ในทุกครั้งที่ทงฟ้าออกคาราวานที่ใดสินค้าบริโภคพื้นฐานอย่างไข่ไก่เบอร์สอง
ราคาแผงละ หกสิบ บาทจากปกติ หนึ่งร้อย บาท
จะได้รับความสนใจจากประชาชนต่อแถวยาวเหยียดทุกรอบ
อย่างรอบ สิบเจ็ด นาฬิกาของวันนี้ ภายใน ยี่สิบ นาที ไข่ หกพัน ฟองก็หมดเกลี้ยงค่ะ

อยากให้เพิ่มโควต้าให้สามารถซื้อสินค้าเพิ่มได้อีกเท่าตัวค่ะ
เพราะว่าตั้งใจมาตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกา
แต่ว่าคนเยอะมากจนทำให้พลาดคิว
ท้ายที่สุดได้ซื้อรอบที่สามในช่วงเย็นค่ะ
ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้กระทรวงพาณิชย์ตั้งเป้าจัดงานธงฟ้าทั้งสิ้น หนึ่งพัน กว่าครั้ง
ว่าจะมีเงินสะพัด เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน ล้านบาท
สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี